เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านข้างหลังเนี่ย
ครับหวยอลละเวงคุณผู้ชมจำเลขนี้ได้มา
สามสามเจ็ดสองหก โอ้โห งวดหนึ่งพฤศจิกายนปีหกสิบนู่นน่ะ จำได้
สี่ สี่ปีที่แล้วท่องขึ้นใจเลยเพราะอ่านทุกวัน
แล้วคนไทย move on จากข่าวนี้เหมือนจะได้แล้วนะ ใช่ค่ะ
กลับมาอีกแล้วเมื่อวานนี้แต่ว่าเป็นคำพิพากษาของสารดีกาครับ
ยกฟ้องนะครับคดีที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูนในข้อหา
ยักยอกทรัพย์หรือว่าลักของเอ่อรับของโจรนะครับเมื่อวานนี้
สารจังหวัดกาญจนบุรีครับนัดอ่านคำพิพากษาสารดีกา
ในคดีที่นายปรีชาไคร่ครวนเป็นโจทยื่นฟ้องร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ในข้อหายักยอกทรัพย์หรือรับของโจรเป็นลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
งวดประจำหนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบ
หมายเลขห้าสามสามเจ็ดสองหกจำนวนห้าใบมูลค่าสามสิบล้านบาท
หลังจากที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์
มีคำสั่งยกฟ้องนะครับ

หมวดจรูนก็มาพร้อมกับภรรยาลูกสาว

แล้วต่อมาครับอันนี้คือฝั่งหมวดจรูนก่อนนะฮะ
นี่ความจริงคือความจริงนะ เจ้าของ วลีนี้ก็ มาครับครูปรีชาครับ ค่ะ นี่ครู ปรีชา
ซึ่งก็เป็นพยานของฝ่ายครูปรีชาก็มาให้กำลังใจด้วย ครับ
สารดีกาพิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลอุทธรภาคเจ็ดครับ
ยกฟ้องหมวดจรูนว่าไม่ใช่ทรัพย์สินของโจทก์

พิพากษายกฟ้องครับ
เป็นวินาทีที่หมวดจรูนเดินออกมา
แล้วก็ท่าทีเหมือนจะยิ้มนะ
แมสแต่ยิ้มด้วยความโล่งใจสักที
คือพูดง่ายสารบอกว่า
ครูปีชาไม่ได้เป็นเจ้าของแล้วจะไปฟ้องหมวดจรูนได้ยังไง
ใช่แล้ว หมวดจรูนว่ายังไงบ้างหมวดจรูนบอก จบเลย
ดีใจที่คดีนี้จบเขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรหรอก
ส่วนอีกฝ่ายก็น่าจะหมายถึงครูปีชานั่นแหละ
จะมีสีหน้ายังไงไปถามกันเองก็แล้วกัน
แต่ฝากถามไปยังฝ่ายนั้นว่าคำเดิมเนี่ยยังย้ำอยู่ไหม
ความจริงคือความจริงเนี่ย จากนี้หมวดจรูนบอกจะขอใช้ชีวิตตามปกติ
หมวดจรูนจะซื้อลอตเตอรี่อีกเปล่าเขาบอกขอดูก่อนแล้วกัน
ยังไม่แน่ใจเหมือนกันและหมวดจรูนนะคุณผู้ชม
เตรียมจะฟ้องครูปรีชากับพวกเป็นคดีแพ่งเจ็ดข้อหาด้วยกันครับ

ถึงแม้ว่าคนไทยหลายคนจะคิดว่าปิดละปิดตำนานปิดคดีหวยสามสิบล้านละจบแล้ว
หนึ่งคนที่ไม่คิดอย่างนั้นคุณผู้ชมฮะ ครูปรีชาสิครับพี่ปุ้ย ใครอะ ทำไม

ปิดมหากราบนะเพราะศาลไม่มีคำพิพากษาว่า

คือสารแค่พิพากษายืนตามชั้นอุทธรณ์ใช่ไหม
บอกว่าลอตเตอรี่เนี่ยไม่ใช่ของครูปีชาดังนั้น
ไม่มีสิทธิ์จะไปฟ้องแต่ครูปีชายืนยันว่า
ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้นี่ว่า ลอตเตอรี่เป็นของใคร ว่าเป็นของใครเออ

ครูปีชาบอกว่าเขามีหลักฐานสำคัญ
ที่พบระหว่างนำสืบคดีด้วยนะ
เป็นหลักฐานที่ชี้ชัดเจนว่าหวยสามสิบล้านเป็นของตนเอง
และไม่หวั่นคดีที่หมวดจรูนจะฟ้องกลับ
โดยครูปรีชาบอกความจริงก็คือความจริง
ดังนั้นยังไม่ถือว่าสิ้นสุดคดีหวยสามสิบล้านครับ

คดีหวยยังมีอีกหลายคดีซึ่งคดีหวยที่แท้จริงเนี่ย
มันจะต้องมีการฟ้องอีกในเรื่องของการเรียกทรัพย์

ขณะนี้ความเป็นเจ้าของเราสองคน จะรู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะครับ
แต่คำพิพากษานี่ก็ยังไม่มีว่าใครเป็นเจ้าของนะครับ

เราสู้ตามความจริงและความถูกต้องนะครับ

เนี่ยต้องขึ้นสู่อีกหลายการพิจารณาของคดี

ตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าทรัพย์เป็นของใคร
ก็ต้องขึ้นพิจารณาในคดีแพ่งต่อไปครับ
ครูยังยืนยันว่าความจริงคือความจริง

เรียกทรัพย์คืนต่อไปอะเดี๋ยวรอดูกันว่าหลักฐานที่ครูปรีชาหมายถึงคืออะไรนะ
ส่วนทนายตั้มล่ะทนายตั้มที่อยู่ฝั่งของหมวดหมวดจรูนเนี่ยนะ
ทนายตั้มครับโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่าปิดมหากราบหวยสามสิบล้าน
สารดีกายืนยกฟ้องลุงจรูนชนะสามศาลรวด
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้ครอบครัวลุงจรูนมาตลอดนะครับ
นี่ทนายตั้มบอกแบบนั้นที่ทิ้งท้ายไว้แบบนี้เนี่ย
เนื่องจากว่าหมวดจรูนหรือว่าลุงจรูนเนี่ยเคยไปแจ้งความฟ้องกลับครูปรีชา
และทนายความเอาไว้แต่ทุกคดีครับศาลท่านให้รอความชัดเจนจากคดีหลักนี้ก่อน
ซึ่งเมื่อคดีหลักถึงที่สุดแล้วมีคำพิพากษาของสารดีกาออกมาแล้ว
ก็เชื่อว่าคดีสืบเนื่องจะได้ดำเนินต่อครับและมีผลคำพิพากษาศาลตามออกมานะฮะ
ถ้าเกิดว่าจบแล้วเนี่ยเงินก็เอาออกมาใช้ได้แล้วใช่ไหม
อ่าเขาไปเบิกตังค์มาแล้วนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้มีความเคลื่อนไหวของเจ๊เกียว
พูดถึงเจ๊เกียวนิดนึงเจ๊เกียวเอาลอตเตอรี่มาแจกนักข่าวนะ
เออบอกว่าโอ้โหถ้าไม่มีนักข่าวเนี่ยเจ๊สามคนคงไม่ดังแบบนี้
ถ้างั้นเอาลอตเตอรี่ไปคนละฉบับ เออนะฮะ โอ้โห ตอบแทน
อาจจะคุ้นเคยกันแหละเพราะทำข่าวกันอยู่นาน